ไปดูความคืบหน้าการกู้โรงพยาบาลบางสะพานกันบ้างนะครับ
เพราะว่าต้องซ่อมแซมฟื้นฟูหลังจากที่โดนน้ำท่วมหนักพอสมควรทีเดียว
ตอนนี้เนี่ยนะครับความคืบหน้าในการซ่อมแซมแก้ไขนั้นมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้ว
ด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็บอกว่าห้องผ่าตัดเล็กห้องคลอดเนี่ยพร้อมให้บริการ
ตั้งแต่วันจันนี้เป็นต้นไป แล้วก็ยินดีที่จะให้บริการประชาชนแล้วนะครับ
กำลังแพทย์รวมถึงทีมงานต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือนั้นใช้งานได้แล้ว
ติดตามจากรายงานโดยคุณอารยาโภจาครับ
ค่ะการฟื้นฟูบางสะพานนั้นกำลังดีขึ้นอย่างเรื่อยนะคะ
ขณะที่โรงพยาบาลบางสะพานเองก็จะกลับมาให้บริการอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานยืนยันนะคะว่าวันจันนี้ค่ะ
ก็จะสามารถเปิดให้บริการและใช้ห้องผ่าตัดได้นะคะ
ส่วนห้องผ่าตัดใหญ่ทั้งสองห้องนั้นคาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟู
และทำความสะอาดพร้อมเพื่อทำการผ่าตัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะในสองเดือนข้างหน้าค่ะ
เนื่องจากจะต้องมีการปรับปรุงทั้งระบบนะคะและก็ต้องตรวจระบบมาตรฐานด้วยค่ะ
ขณะที่โรงพยาบาลบางสะพานเองณตอนนี้นะคะสามารถที่จะฟื้นกลับคืนมาได้เกือบร้อยละแปดสิบแล้วนะคะ
ส่วนอีกร้อยละยี่สิบนั้นเป็นการจัดการระบบจัดการเอกสารและการทำความสะอาดต่างๆค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของห้องคลอดกับห้องผ่าตัดนะครับ
ห้องคลอดเองเนี่ยในเบื้องต้นเองเราก็สามารถที่จะจัดการทั้งหมดได้แล้วนะครับ
เหลือก็เหลือแต่วัสดุสำนักงานแค่นั้นเอง
ซึ่งเราก็เตรียมจัดซื้อเข้ามาทาสงทาสีในห้องที่มันชำรุดนะครับ
ก็คาดว่าในวันจันทร์นี้น่าจะเปิดห้องคลอดได้นะครับ นะครับ
ในส่วนของห้องผ่าตัดเองเนี่ยอาจต้องใช้เวลานานกว่านั้น
เนื่องจากว่าระบบเป็นระบบ ฆ่าเชื้อเป็นระบบปลอดเชื้อนะครับ
ซึ่งต้องมีความปลอดภัยสูงนะครับ
เพื่อความมั่นใจของผู้มารับบริการเราเองก็อยากจะให้ให้ได้มีความสะอาดสูงสุด
ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเปิดวันจันทร์นี้คงเป็นเรื่องของผ่าตัดเฉพาะฉุกเฉินนะครับ
เช่นผ่าตัดคลอดกรณีมีความฉุกเฉินแค่นั้นเองนะครับ
ขณะที่กำลังใจของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางสะพานในตอนนี้นะคะ
นอกจากจะต้องฟื้นฟูโรงพยาบาลแล้วก็ต้องเร่งฟื้นฟูบ้านของตัวเองด้วยนะคะ
บางรายนั้นหมดตัวเลยทีเดียวค่ะและมีเพียงเสื้อผ้าเพียงตัวเดียวชิ้นเดียวด้วยนะคะ
ในการที่จะใส่มาทำงานนะคะซึ่งก็ได้รับการบริจาคจากผู้ที่มีจิตศรัทธาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้บริการแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและมาใช้บริการโรงพยาบาลบางสะพานอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ของเราอยู่แล้วที่ค่ะที่โรงพยาบาลก็เป็นเหมือนกับแบบเป็นที่ เหมือนที่เราเหมือนที่เราต้องแบบเงินเดือนเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งความรู้สึกของหนูว่าคือมันเป็นหลักของเราอาชีพของเราอยู่แล้ว
แต่ที่บ้านหนึ่งเราแค่ทำเฉพาะที่เรานอนได้ไอ้เรื่องอื่นกินกินค่อยว่ากันทีหลังทำเฉพาะเอาที่ว่าคืนนี้เรามีที่พักที่อาศัยก่อนคือทำให้เล่นแค่นั้นแล้วก็หนึ่งแล้วก็มาทำที่โรงพยาบาลก็บางทีหนูก็คิดว่าเหมือนผอให้หยุดว่าบอกให้หยุดทำที่บ้านแต่หนูก็คิดว่าแล้วถ้าหนูหยุดทำที่บ้านและที่โรงพยาบาลก็หนักเหมือนกันหนูคิดเนี่ยหนูก็เลยว่าก็ปรึกษาพ่อว่าเตี่ยที่โรงพยาบาลก็ต้องทำที่บ้านก็ต้องทำเตี่ยเขาก็บอกว่าหนูเอาที่บ้านสักครึ่งนึงแล้ว
เราเหนื่อยมันก็ลดความเหนื่อยทำที่เราท้อแล้วก็ลดไปบางทีอะบางทีพี่ก็บอกอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ดีตรงนี้ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนั้นเลือกที่จะเข้าไปสำรวจ

ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางสะพานรายหนึ่งนะคะซึ่งก็พบว่าในคืนวันเกิดเหตุนั้น
พวกเขาต้องพากันหนีตายออกมาค่ะจากกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงนะคะ
และพาลูกน้อยนั้นอีกหนึ่งคนออกมาด้วยค่ะแล้วก็ติดอยู่บนหลังคาบ้านเกือบหนึ่งวันนะคะ
ซึ่งก็จะต้องออกไปช่วยโรงพยาบาลด้วยนะครับเนื่องจากว่าโรงพยาบาลนั้น
ก็เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเขาค่ะแล้วก็ต้องกลับมาดูบ้านด้วยนะคะ
และทุกอย่างนั้นก็กลับกลายเป็นว่าน้ำก็พาทุกอย่างไปหมดเลยนะคะ
นางจาจุรีบอกกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
กำลังใจของพวกเขาในตอนนี้ก็คือลูกสาวที่ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ
แล้วก็ยังดีนะคะที่ยังมีชีวิตรอดค่ะและนับจากนี้ก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ ก็ ไม่คือ ก็คือต้องเริ่มใหม่ ก็เหมือนเหมือนเริ่มเริ่มใหม่อะ อาจจะติดลบเริ่มจากติดลบแต่ว่าคือเรายังดีกว่าคนอื่นไงบางคนคือเขาบอกว่า
คือเขาไม่ได้ทำงานไงแต่เรายังมีเงินเดือนใช่ไหมอ่าแล้วก็ ค่อยๆเริ่มใหม่ ค่ะการฟื้นฟูโรงพยาบาลบางสะพานนั้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ส่วนเรื่องการกลับมาให้บริการแบบเต็มรูปแบบทั้งการสามารถผ่าตัดในเคสใหญ่นั้น
ก็คงต้องรออีกสองเดือนข้างหน้านะคะ
ในขณะเดียวกันชาวบางสะพานนั้นก็ต้องการกำลังใจ
ในการที่จะฟื้นฟูจิตใจค่ะหลังจากพวกเขานั้น
ต้องเสียขวัญและสูญเสียทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ